คุณผู้ชมสงกรานก็มีคนใช้เงินเยอะ
พอกลับมาเงินหมดแล้วเดี๋ยวลูกเต้าจะเปิดเทอมแล้วเนี่ย

ทำยังไงโรงรับจำนำช่วยได้
ห้อหุงข้าวเอ่ยหม้อข้าวหม้อแกงเอ่ย
เอาไปฝากเอาเงินออกมาใช้ก่อนเยอะแยะมากมายนะครับ
ไปดูที่จังหวัดพิศนุโลก
เขามีการทยอยนำทรัพย์สินไปจำนำกันนะนะครับปีนี้ทางสถานธนานุบาลจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่หนึ่งเนี่ยจัดเตรียมเงินเอาไว้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทรองรับประชา
ที่ไปใช้บริการในช่วงใกล้เปิดเทอม
เพราะว่าต้องไปชำระค่าเทอมค่าชุดค่าหนังสือ
คือสงกรานใช้เงินเยอะกลับมาเงินก็หมดทำยังไง
เอาไปตึงไว้ก่อนไปฝากไว้ก่อนนะฮะ
ทรัพย์สินที่ประชาชนส่วนใหญ่เอาไปก็เป็นทองคำนะครับ
โดยทางสถานธนานุบาลได้จัดโปรโมชั่นเลยนะ
อัตราดอกเบี้ยพิเศษเลยสำหรับผู้ที่ไปใช้บริการ
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า สตางค์ไปถึง หนึ่ง บาท นะครับต่อเดือนนะฮะ
แล้วก็จนไปถึงสิ้นเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ไปฟังเสียงของผู้จัดการกันหน่อยฮะ
คึกคักเป็นพิเศษ หลัง
จากสงกรานต์เป็นต้นมานี่คนเริ่ม ทยอยเข้ามาจำนำกันเยอะ ส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ

เช่นเดียวกันกับที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครขอนแก่นสองนะฮะ

ต้องสำรองเงินไว้ สามสิบห้า ล้านบาทนะครับ
รองรับประชาชนที่ไปใช้บริการก็จัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย
ร้อยละศูนย์จุดสองห้าไปจนถึงร้อยละหนึ่งนะฮะ
โดยได้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โดยสิ่งที่ลูกค้านำไปจำนำก็มีทั้งทองคำรูปภัณฑ์
หม้อแกงหม้อหุงข้าว
ธนบัตรที่เป็นของเก่าสะสมนะฮะ
ผ้าไหมก็มีแล้วก็เครื่องตำหมากโบราณก็มี
เตรียมเงินสำรองในการเปิดเทอมอยู่ สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ
เฉพาะสาขาสองของเราตรงนี้นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เราลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อต้อนรับเปิดเทอมด้วย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาค่ะ
ดอกเบี้ยร้อยไม่เกินห้าพันเนี่ยค่ะ
จากร้อยละห้าสิบสตางค์ไปร้อยละสลึง
ส่วนที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครตรัง
ประชาชนก็ไปใช้บริการเหมือนกันที่นี่เขาเตรียมกันไว้ตั้งหนึ่งร้อยล้านบาททีเดียว
รองรับผู้ที่จะไปใช้บริการช่วงใกล้เปิดเทอมแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ประชาชนที่นำทรัพย์สินไปจำนำได้วงเงินไม่เกินห้าแสนบาทต่อคนนะครับ